หลายคนก็ไม่ได้มีโอกาสออกไปเตะบอลฝนตก
อยากจะแบบมีส่วนร่วมอินกับเหตุการณ์นี้
เพราะฉะนั้นเรามาเดาะบอลออนไลน์กันดีกว่าค่ะ
ให้เราสามารถเดาะบอลเล่นกับเพื่อนได้ค่ะ

อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะคะ

เราก็ทำการส่งอีโมจิ
รูป ฟุตบอ ล ให้ กับ เพื่อน ที่อยู่ใน list ค่ะ So you can see you can even change the basketball to play
กดไปที่รูปฟุตบอลส่งไปในช่องแชทอีกครั้งหนึ่ง
รูปแบบการเล่นเรียบง่ายแบบที่เราแสดงให้ดูณตอนนี้นะคะ
ให้ผู้เล่นกดแตะที่ลูกฟุตบอล
คล้ายกับการเดาะบอลไปเรื่อยค่ะ

แล้ว ก็ สา มารถ อวด แชร์ คะแนน ที่ ทำได้ กับ เพื่อนได้ อี กด้วย นะ คะ Hey guys, this is Akshay here from Gadget Diary, and in this video we're going to tell you how to
ที่จะอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ให้เข้ากับกระแสต่างนะคะ
มีเกมหมักรุกออกมาให้เล่นกันค่ะ
ก็คือผัดกันเดินหมากกับเพื่อน
วิธีการเข้าเกมเนี่ยก็แค่เพียงพิมพ์
เท่านี้ก็จะปรากฏหน้ากระดานหมากรุกขึ้นมา
ให้เล่นกับเพื่อนได้แล้วนะคะ
นอกจากหมากรุกก็ยังมีเกมบาสเกตบอลด้วย
วิธีการเล่นก็คล้ายกับเกมฟุตบอล
เพิ่งออกมาอัปเดตใหม่นี่แหละค่ะ
วิธีการเล่นก็ใช้นิ้วปัดลูกบาสขึ้น
เพื่อที่จะโยนให้ลงห่วงชุดลงเล่นกับเพื่อนนะคะ
ตัวเกมก็จะมีด่านเพิ่มความยากให้ได้ทดสอบฝีมือกันด้วย
ต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ลับที่หลายคนถ้าไม่ได้ติดตาม

ถ้าสมมุติว่าเนี่ยบอกว่าดูเช้าข่าวชัดโซเชียลแล้วนะ
เลย ยากมากคุณผู้ชมไม่ง่ายเลยอะ
ไม่ง่ายเลยเห็นไหม แค่การแตะนี่ยากมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเพื่อนนะคะ
บอกว่าไม่ต้องไปสนามก็เดะเดาะบอลออนไลน์กันได้ ทาย สกอร์ได้อ๋อ
ที ห้า ที โอ้ยก็ใช้ ได้นะคะ คุณเออ เป็นคนเป็นearly adopter มาก ๆบอกปุ๊บเล่นปั๊บ ก็โอ เคนะภายในหนึ่งช่วงข่าว คุณเล่นได้ถึง ห้า ที โ อ้ ยตาย ตายตาย
แอปไหนให้แต่งรูปโหลดปั๊บคุณรัชพรยอดเยี่ยมค่ะ